มเหตุแห่งความขัดแย้งของสำนักศักยันต์สองสำนักนะฮะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่สำนักศักยันต์ที่พระนครศรีอายุทยานะฮะ
คลิปที่เกิดเหตุเนี่ยมีมากมายหลายมุมเหลือเกิน

แล้วก็ไปหาปมขัดแย้งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ

นี่เป็นเหตุการณ์ด้านใน ค่ะ สำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
อำเภอภาชีนะฮะเมื่อวานยังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อืม
วันนี้ชี้ลูกศรให้หมดแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะ
นี่เหตุการณ์ด้านในที่มีการทำร้ายกันแล้วนะฮะ
งนะขึ้นชื่อเรื่องของหนังเหนียวอยู่ยงโภคภัณฑ์
ศักยันต์เมตตามหานิยมอะไรพวกนี้นะครับแต่อาจารย์ที่สำนักนี้
ก็เข้าโรงพยาบาลไปก็หลายคนนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมากันหลายคนเหลือเกิน
อีกฝั่งหนึ่งคือสำนักศักยันต์บ้านมีดีอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่คนในสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือเนี่ย
นี่ฮะมันเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ
มีหนึ่งในอาจารย์ของสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือไปโพสต์ภาพคู่กับผ้ายัน
ซึ่งฝั่งสำนักศักยันต์บ้านมีดีบอกว่าผ้ายันเนี้ยลักษณะอัคระแบบเนี้ย
มันคือฝั่งของเขา นะฮะ แล้วไปโพสต์อย่างนี้มันท้าทายหยามศักดิ์ศรีกัน ค่ะ
นะไปโพสต์เรื่องของของแท้แบรนด์ดังมีราคาอะไรแบบเนี้ย
ก็นี่มันฝั่งของเขาอะเหมือนกับเอาอัคระเอาผ้ายันของเขาเนี่ย
ไปโพสต์แบบนี้เนี่ยมันดูถูกกันนะครับก็อยากจะให้ขอโทษ ค่ะ
เรียกร้องให้ขอโทษมาหลายวันแต่ไม่ขอโทษ
พอรู้ข่าวว่าทางฝั่งสำนักศักยันต์บ้านมีดีเมื่อวานนี้
มีพิธีใหญ่เขาก็เลยมากันเป็นร้อยคน
ถ้าไปดูภาพด้านนอกเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก่อนจะบุกมาถึงข้างในเนี่ยนะฮะมีภาพมุมข้างนอกไหม
ของสำนักศักยันต์ ถ้ำเสือที่อยุธยาตรงนี้ฮะนี่นะฮะ
คนที่ท่านเห็นเนี่ยนี่คืออาจารย์แขกนะครับ
อาจารย์แขกนี่คือ ฝั่งอาจารย์ของสำนักศักยันต์บ้านมีดี

ตอนนี้เนี่ยกำลังบอกให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย
พยายามจะให้ฝั่งของอาจารย์ที่ไปลบหลู่เขา
ฝั่งของถ้ำเสือนี่ที่ยุธยาเนี่ยออกมาขอโทษเนี่ย
อาจารย์แขกต้องพยายามบอกใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อย่าเพิ่งบุกเข้าไปให้เขาขอโทษก่อนอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ละมั้ง เดี๋ยวนะครับตอนนี้นะครับ

ปากฉีกหัวแตก
ตอนนี้เสียเลือดอยู่อันนี้เรื่อง
เดี๋ยวจะได้
อยู่นี่ได้ไหมเห็นหน้านี่ได้ไหม

เขาก็ยังรอฟังคำขอโทษก็ขอโทษออกมาลักษณะแบบนี้
สุดท้ายฝั่งบ้านมีดีเขาก็ยอมเดินทางกลับ
นะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มาควบคุมสถานการณ์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
พอกลับไปฝั่งนึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังต้องตรึงกำลังอยู่นะครับ
เพราะว่าเขาก็มีพิธีต่อฮะพิธีไหว้ครูของเขา
จนถึงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดแปดคนนะครับ
นี่เป็นช่วงค่ำเมื่อวานที่ยังทำพิธีกันต่อนะฮะ
คนที่เจ็บเนี่ยในจำนวนนี้มีอาจารย์พยักษ์เดินคน
หรือว่านายพยักษ์สิทธิอนันพรอายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือ
อาจารย์พยักษ์ก็คือชายที่สวมชุดพรามนะฮะ
ที่อยู่ด้านในถ้ำแล้วก็ถูกชกถูกต่อยกระโดดถีบโดนเข็มขัดฟาดอะ
เจ็บแบบเลือดอาบเต็มหน้านะครับทุกผู้ชมครับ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
อาจารย์พยักษ์อีกทีหนึ่ง อาจารย์อ๋องนี่คือ คนที่โพสต์ด้วยฮะที่มีภาพพยันของอีกฝั่งของบ้านมีดีเขาอะ
อาจารย์อ๋องนี่เจ็บหัวแตกนะครับปากฉีกเย็บหกเข็ม
ร่างกายก็ระบมฟกช้ำไปหมดนะครับ
อีกคนนึงที่เป็นอาจารย์นะนะที่เจ็บนะอาจารย์โกะเก่ง
หรือว่านายวัชิรพงศ์อ่องจุ้ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พยักษ์
ก็เจ็บตาขวานี่เขียวช้ำมือขวานี่ก็เจ็บมีรอยเขียวช้ำแบบนี้นะครับ
กช้ำตามร่างกายที่เหลือก็เป็นลูกศิษย์
ลูกศิษย์ของฝั่งสำนักศักยานอุทยานถ้ำเสือนะฮะ
กลุ่มฝั่งบ้านมีดีไม่มีใครเจ็บนะครับเขาก็พอฟังคำขอโทษคร่าวเขาก็กลับกันไป
ที่เหลือเป็นเรื่องของคดีคงคดีความแล้วนะฮะเรื่องการทำร้ายกันบาดเจ็บนะครับข้าวของสูญหายเสียหายอะไรก็ว่ากันไป ท่านผู้ชมครับ อาจารย์อ๋องนะเราได้คุยด้วยนะครับ
บอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์บ้านมีดีที่กรุงเทพ
คือเข้ามาคอมมงคอมเมนต์ในโลกโซเชียล
ตอนที่เห็นเขาโพสต์ภาพกับผ้ายันนะครับ
ทำให้เกิดการปะทะคารมกันผ่านทางโซเชียล
แล้วระงับอารมณ์กันไม่อยู่ก็เลยลุกลามบานปลายบุกมาหากันนะฮะ
มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนะครับ
แต่อาจารย์อ๋องบอกไม่ขอพูดถึงอีกฝ่ายก็แล้วกัน
แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยเชื่อว่าย่อมรู้อยู่กับใจว่าใครทำอะไรลงไปบ้าง
ต่างฝ่ายก็ระงับอารมณ์ไม่อยู่มันก็เลยมันก็เลยต้องเกิดเป็นเรื่องวันนี้
ก็เป็นคนของเขาเนี่ยที่เอา รูปโลโก้ให้เราใส่ อืมแล้วแล้วก็ลบออก

ใช่ตั้งใจที่จะมาหาเรื่อง บุกลุก
ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายครับ

ตัวอย่าง เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ถ้าไปเกิดกับใครมันก็ไม่ดี
มันเป็นเหมือนเหมือนประเทศไทยกฎหมาย แม้แต่ตำรวจก็ยัง ตึงกำลังยังยังเอาไม่อยู่
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆนะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้ต้นเรื่องมันคืออะไร

คือต้นเรื่องเนี่ยค่ะเกิดจากอาจารย์อ๋องนครมนหรือนายอาทิตย์คงกระเรียนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เจ้าสำนักศักยันต์ที่จังหวัดสกลนครซึ่งเป็นครูของอาจารย์พยักษ์นะคะ
คือเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอาจารย์อ๋องโพสต์ภาพภาพนี้ค่ะ
ภาพผ้ายันอักษรจีนมีอัคระนะคะ ที่มือใต้นิ้วโป้ง
สัญลักษณ์สำนักศักยันต์บ้านมีดี พร้อมข้อความระบุว่า อืม
ของแท้ถูกที่ไหนแพงจ้าแบรนด์ดังอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งแบรนด์นี้ฝั่งบ้านมีดีบอกว่ามันเป็นของฝั่งเขา
เขาก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องของการหยามศักดิ์ศรีสำนักบ้านมีดีค่ะ
ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์บ้านมีดี
เพราะเขามองว่าเอ๊ะโพสต์ภาพแบบนี้โพสต์ข้อความแบบนี้
เป็นการแอบอ้างเป็นการหยามศักดิ์ศรีสำนักบ้านมีดีหรือไม่
หลังจากนั้นมันเลยมีการโพสต์ท้าทายกันเป็นระยะระยะนะคะ
เหมือนกับโพสต์กันไปโพสต์กันมาสิบสี่มีนาคมค่ะ
นี่ค่ะข้อความที่มีการโพสต์กันไปโพสต์กันมาแบบนี้
มีการไปคอมเมนต์ไปแสดงความคิดเห็นนะคะสิบสี่มีนาคม
อาจารย์เมืองปฐุมลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์บ้านมีดี
โพสต์ถึงปมปัญหานี้นะคะแล้วก็ชี้แจงให้กับลูกศิษย์คนอื่นได้ทราบว่า
อาจารย์อ๋องกับคนในสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือลบหลู่พ่อเที่ยง
น่วมมานาเจ้าสำนักคนแรก และจะให้มาขอขมากันค่ะ
นี่นะคะข้อความที่โพสต์ สิบห้ามีนาคม โพสต์ข้อความนัดหมายกับลูกศิษย์คนอื่น
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะนัดกันว่าให้มาเจอกันตรงนี้
จะเดินทางไปที่สำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือ อ้างว่าจะไปร่วมงานพิธีไหว้ครูนะคะ
ทีนี้ค่ะช่วงเช้าเมื่อวานนี้เขาก็รวมตัวกันตามนัดหมาย
เขาขอให้ทุกคนใส่เสื้อสีดำแล้วก็เดินทางไป
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการไปร่วมงานพิธีไหว้ครูครับ
แต่มันเป็นเหตุชุนละมุนทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายตามคลิปที่เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เพราะฝั่งสำนักศักยานอุทยานถ้ำเสือเนี่ยเขามีพิธีไหว้ครู
ใช่ค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าก็จะใส่ชุดขาวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แต่ฝั่งนี้บอกมาเจอกันแต่ใส่ เขาเลยใส่ชุดดำค่ะ
เสื้อสีดำอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ เหมือนให้รู้เลยว่า
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่สำนักศักยานอุทยานถ้ำเสือ
จุดเกิดเหตุฮะตรงนี้ฮะตรงปากทางเข้าถ้ำเสือเนี่ยที่ว่าเมื่อวานเนี่ย
โอ้โหคลิปชุลมุนวุ่นวายอะค่ะสุดท้ายมีคนเข้าไปด้านในได้อะ
แล้วก็ไปรุมทำร้ายกันเนี่ยนะครับ จุดเกิดเหตุนี่มีพวกสีสเปรย์สีชมพูเนี่ยมาพ่นอยู่นะ
ตรงนี้เขาบอกเป็นเสือสมิงนะฮะ กรงเล็บปากแก้มนะลวดลายที่หักเสียหาย
เขาก็มาทำสัญลักษณ์อะไรพวกนี้เอาไว้นะครับมีพัดลมพังอีกตัวหนึ่ง
คุณระวีการได้คุยกับ นายวัชิรพงศ์อ่องจุ้ยหรือว่าโก๊เก่ง
เป็นอาจารย์ศักยันต์แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือนะครับ
ซึ่งก็ถูกทำร้ายด้วยนะครับ
นี่ฮะเขาบอกเขายังเจ็บอยู่เลยที่ดวงตาข้างขวานี่ช้ำอยู่

มารถควบคุมคนของคุณให้อยู่ไม่ใช่มาทำร้ายร่างกายมาทำพังพิธีคนอื่นเขาพังแบบนี้
คือทางฝั่งนี้เขาบอกว่าฝั่งนู้นก็แจ้งว่าจะมาเข้าร่วมงานพิธี
แต่มาถึงก็ไม่ได้มาร่วมพิธีอะก็เป็นลักษณะแบบนี้จะมาเอาเรื่องให้ขอโทษนะครับ
มีลูกศิษย์ที่มาช่วยงานที่สำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือนะครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะ
เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าเธอกับสามีเป็นลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์อุทยานเสือเนี่ยมา ห้าหก ปีแล้ว
เมื่อวานที่สำนักจัดพิธีไหว้ครูประจำปีจัดเป็นปีที่สี่นะครับ
ใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าช่วงโควิดนี้ก็งดเว้นไปเธอก็มาช่วยงานนะครับ
เตรียมงานอยู่ที่หน้าถ้ำเสือ หลังจากนั้นนี่ฮะเธอบอกตามภาพเลยเห็นผู้ชายแบบมากันเยอะ
หลายร้อยคนใส่เสื้อสีดำสวมแว่นตาสีดำมาถึงเนี่ยพากันมาบอกจะเข้าไปข้างในให้ได้
ขณะนั้นลูกศิษย์คนอื่นของทางฝั่งอุทยานถ้ำเสือเนี่ยบอกว่าไม่ได้ต้องรอข้างนอกก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวพิธีเขาจะเริ่มแล้วนะ ถ้าเกิดจะขอท่งขอโทษจะมาเอาเรื่องอะไรกันเนี่ย
อีกชั่วโมงเดียวพิธีเสร็จเอาให้เสร็จก่อนได้ไหม สุดท้ายไม่เสร็จฮะมีเรื่องมีราวก่อนจนได้ครับ ค่ะ
พวกเสื้อดำทั้งหลายแหล่ก็เข้ามา เยอะกรูกันเข้ามา แล้วพวกทางตำรวจพวก อาจารย์ลูกศิษย์ ก็ช่วยกันกัน
มีคนโดนลุมกระทืบหนูก็คิดว่าเออต้องเป็นแฟนหนู หนูก็เลยรีบวิ่งเข้าไป ผลสุดท้ายก็ใช่
คนที่กั้นกั้นต่อจากตำรวจกั้นแผงตรงนั้นเจ็บหนักไหม
ก็เย็บผ้าเข็มแล้วก็ระบมตามตัวตามหัว
คุณผู้ชมคะทีนี้มาที่ทางฝั่งของสำนักศักยันต์บ้านมีดีกันหน่อยนะคะ
อยู่ที่จรรย์สนิทวงในกรุงเทพอะค่ะ เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราเดินทางไป
แต่ก็วันนี้ปิดสำนักเงียบเลยนะคะครับก็เลยไปที่สำนักศักยันต์ตำบลคูขวาง
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีไปคุยกับอาจารย์แขกค่ะ
นายพิษพิเชษอาจารย์แขกฝ่ายสำนักศักยันต์บ้านมีดี
ก็ไปถามถึงปมปัญหาที่เกิดขึ้น อ๋อนี่อาจารย์ที่อยู่
แขกที่อยู่หน้าถ้ำหน้าปากถ้ำที่พูดใส่ไมค์นะคะ
ตามคลิปที่เห็นเนี่ยเหตุการณ์นี้คนเดียวกันเลยนะคะ
อาจารย์แขกบอกแบบนี้ค่ะเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากภาพภาพเดียว
ภาพภาพเดียวจริงที่อาจารย์อ๋องโพสต์ค่ะ
มีข้อความในเชิงเหมือนกับโอ้โห ผ้ายันตัวเองเนี่ยเป็นของแท้อะไรแบบเนี้ย
แต่ลูกศิษย์ของสำนักบ้านมีดีเขาเห็นแล้วไม่สบายใจ
เหมือนกับอาจารย์อ๋องเอาสัญลักษณ์ไปแอบอ้างในเชิงการค้า
เพราะว่าโพสต์ข้อความในระบุเชิงอัพเครดิตตัวเองว่าผ้ายันเป็นของแท้
ลักษณะแบบนี้ เอาแบรนด์เข้าไปแล้วบอกว่าของแท้เนี่ยอยู่ที่ตัว
มันเป็นการแอบอ้างเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของทางฝั่งเขา
ของทางสำนักบ้านมีดีเขาก็เลยไปทวงถาม
เขาบอกว่าจริงที่เดินทางไปกันเนี่ยนะตั้งใจไปทวงถาม
แต่ปัญหาคือถูกต่อกลับมาด้วยคำพูดที่หยาบคาย
และจาบจ้วงไปถึงครูบาอาจารย์มันก็เลยมีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
ยวนี่แหละ ครับ แต่ไอ้ภาพภาพเนี้ย มันนำมาซึ่งปัญหา อ่ามหาศาลเลยในเชิงในเชิงของวงการสักยันต์ ก็คืออย่างอย่างที่เราเห็นนะครับ อย่างที่เราเห็นของแท้ถูกที่ไหนแพงจ้าแบรนด์ดัง และสิ่งที่เขาถือชัดเจนที่สุด ในรูปก็คือแบรนด์ตัวนี้เลย ก็คือยันต์ตัวนี้
พอผมเห็นโพสต์นี้ ผมติดต่ออาจารย์พยักษ์
ด้วยตัวผมเองในการโทรเลย
พยายามที่จะเคลียร์ก่อนไหม ผม
ผมเคลียร์เลยคือผมถามความเป็นมาเป็นไปก่อนเลยว่า
ไอคอมเมนต์ทั้งหลายกับการโพสต์ทั้งหลายคือเกิดอะไรขึ้น
ที่เด็ดกว่านั้นที่เด็ดกว่านั้น
ในวันเสาร์เนี่ย อาจารย์ธรรมนุ
อาจารย์ธรรมนุคือหนึ่งในลูกศิษย์ของอาจารย์อ๋อง

โพสต์เลย เห็นไหมครับ โพสต์เลยนี่ชัดชัดเจนเลย เราใช้คำนี้
ประกาศถึงลูกศิษย์ลูกหา
และผู้มีจิตศรัทธาในสายเสือสมิงทุกๆท่าน
สิบหกมีนาสองห้าหกสี่นี้ให้มารวมตัวกันที่สำนักอาจารย์
พยัคฆ์เดินดง ศึกแห่งศักดิ์ศรีหนึ่งต่อพัน
ผมก็พร้อม แล้วเจอกันแอทอยุธยาก่อนถึงวัดหลวงพ่อรวย

นี่นะคะ ทางฝั่งอาจารย์แขกเขาชี้แจงเอาไว้แบบนี้
ทางสำนักศักยันต์บ้านมีดีเขาชี้แจงเอาไว้แบบนี้
คือสำนักศักยันต์บ้านมีดีอะค่ะคุณผู้ชมคะมีชื่อเสียงโด่งดังรู้จักกัน
ตั้งแต่รุ่นอาจารย์เที่ยงน่วมมานา ต่อมาคือเป็นรุ่นลูก
ป่องน่วมมานาซึ่งเป็นเจ้าสำนักคนปัจจุบัน
นะคะอืมนี่คือผังสำนักศักยันต์บ้านมีดีนะคะครับนี่ค่ะ
ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ทีนี้ค่ะวิชาที่ขึ้นชื่อ
ของสำนักนี้ คือยันหมูทองแดงบัวคู่
เช็ดหน้าที่เชื่อกันว่าเหนียวโคงกระพัน
ฟันแทงไม่เข้านี่นะคะครับลูกศิษย์ทุกคนของสำนัก
นี้จะสักรูปตัวถอดและตัวทอที่หลังมือขวา
ใต้นิ้วโป้งเป็นที่รู้กันว่านี่คือสิทธิ์สำนักบ้านมีดี
เขามีสัญลักษณ์ของเขาค่ะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับที่อาคองพ่อค้าพระเครื่องส่งออกประเทศจีน
เอาไปทำป้ายการค้าและให้อาจารย์อ๋องสำนักอุทยานถ้ำเสือถือถ่ายรูป
มันเลยเป็นประเด็นตรงนี้ค่ะเพราะนี่คือสัญลักษณ์ของสำนักของบ้านมีดีเขา
แล้วทางฝั่งนู้นเอาไปถือแล้วก็เอาไปโพสต์แบบนั้นได้อย่างไร
เขามองแบบนี้นะ อ่าไหนลองดูที่ฝั่งนู้นเขาโพสต์หน่อย
ว่าจะเหมือนจะคล้ายกันแบบไหนยังไงนะฮะนี่นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ
ภาพโลโก้นะที่เป็นลักษณะสัญลักษณ์ภาพที่อาจารย์อ๋องถ่ายลงเฟซบุ๊กเนี่ย
ฝั่งซ้ายมือนะฮะส่วนภาพของสำนักศักยันต์บ้านมีดีเนี่ย
จะเป็นแบบนี้มันก็ดูคล้ายคล้ายกันค่ะนะฮะ
แต่ฝั่งบ้านมีนีบอกว่าโอ้โหมันใช่เลยอะอืม
ไม่คล้ายมันใช่เลยอะแล้วคุณเอาไปโพสต์
แล้วคุณบอกว่าเนี่ยของแท้แบรนด์ดังอยู่ที่นี่
มัน หยามศักดิ์ศรีกันชัดต้องขอโทษนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือนะครับ
ดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับ สืบทอดตำนานวิชาการศักยันต์เนี่ยนะครับ
วิชาเสือสมิงหัวขาด ของพ่อทองสุกก้อนบุญนะครับ
ลูกศิษย์ทุกคนจะมีสัญลักษณ์ตัวเอสอยู่ที่คอนะฮะ โดยมีพุทธคุณครอบจักรวาลอยู่ยงคงกระพัน
ฟันแทงยิงไม่เข้านี่ฮะอันนี้ตามความเชื่อของฝั่งนี้นะ
ตามความศรัทธาของเขานะครับ อาจารย์อ๋องอะที่เป็นต้นทางการโพสต์เนี่ย
ก็สืบทอดวิชาแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็มาทางสายนี้เหมือนกัน
สายเสือสมิงคือการศักดิ์เสือหัวขาดของพ่อทองสุกก้อนบุญ
นั่นคือต้นต้นกำเนิดของเรา
อืมแล้วมีพุทธคุณยังไงอะไรยังไงคะ
เป็นพุทธคุณของเรายึดถือขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลัก
ค่ะ จะช่วยเรื่องอะไรถ้าใครสักยันต์เสือหัวขาดลงไป
เป็นเป็นครอบจักรวาลนะครับเป็นครอบจักรวาล
ผู้ศักดิ์ไปแล้วก็เหมือนมีพุทธองค์อยู่ในตัว
ก็สามารถคุ้มครองปกป้องคุ้มภัย
เสนียดจันไรต่างคุณเข้าคุณของ
มีโชคลาภต่างนานา
คุณผู้ชมคะขอสรุปเรื่องนี้กันที่เรื่องของคดีความนะคะ
เพราะว่ามันมีเหตุเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ทางฝั่งของกลุ่มสำนักศักยันต์อุทยานถ้ำเสือเขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับฝั่งสำนักศักยันต์บ้านมีดีนะ
ข้อหานะคะหนึ่งคือบุกรุกสองคือทำร้ายร่างกายสามคือทำลายทรัพย์สิน
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกทุกคนที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาสอบปากคำ
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีกับคนที่อยู่ในคลิปภาพทั้งหมดนะคะ
ใครก่อเหตุอะไรอย่างไรเนี่ยก็จะดำเนินคดีเป็นรายบุคคลไป

ตำรวจยังเอาไม่อยู่อะวันนั้นอะ ใช่ค่ะ
อ้าวก็หลักฐานก็คือในคลิปนั่นแหละฮะ
ถูกต้องค่ะก็เห็นชัดว่าใครทำอะไรไว้นะคะ